ที่สระบุรีโอ้โหข่าวนี้ที่ดอมโปรยเอาไว้ นะครับ ค่ะ
ผัวโหดแค้นแทนเมียชกหน้านุ่มไม่เคารพ
เรื่องราวมันเป็นยังไงเ รื่องราวมันเป็นอย่างนี้เออ
ลูกน้องของนายกเล็กนายกเทศมนตรีไม่พอใจเพื่อนร่วมงาน
เพื่อนร่วมงานเนี่ยรู้ข่าวว่าเฮ้ย เอ็งนี่มันสายนายกคนเก่านี่ว่ะ

เองนี่มันสายนายกคนเก่านี่ว่ะ
คมคู่เขาจะทำร้ายเขาแล้วไปประมาณว่ากดดันอะ
กดดันให้ย้ายออกจากที่พักเทศบาล

ภาพจากกล้องวงจรปิดในเทศบาลเมืองสระบุรีจับภาพนี้ครับนี่ครับนี่ครับ
นายอภิชัยสุขใสอายุสี่สิบเอ็ดปี เสื้อ ออกชมพูชมพูนะเนี่ยมันขี่ มาแล้วเนี่ย
นี่แหละครับเป็นพนักงานจ้างตามภารกิจช่วยราชการป้องกันเทศบาลเมืองสระบุรี
ถูกเพื่อนร่วมงานที่เป็นลูกน้องของนายกเทศมนตรีขี่รถจักรยานยนต์มาจอดมาคุยกัน

งั้นแสดงว่าทั้งสองคนเป็นเด็กนายกเทศแต่คนละรุ่นกัน
ละฝั่งคนละฝั่งคนเก่ากับคนใหม่
ครับแต่คงยังไม่หนำใจแล้วมั้งนี่ครับมีการเตะตัดขา
เตะตัดขาโอ้โหนึกว่ามวยไทยเตะตัดขานะครับ
นายอภิชัยล้มไปกองกับพื้นเลยจ้ำเบ้าเลยอะนะ
ไม่แคร์หรอกใครอยู่ตรงนั้นนี่ครับกระชากคอเสื้อ
กระชากคอเสื้อก่อนแล้วตบตบเข้าไปนี่ฮะเนี่ยครับ
ไม่แคร์สายตาชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้
โอ้โหเนี่ยครับเตะตัดขาล้มไปแล้วก่อนหน้านี้คู่กรณีเคยบุกเข้าไปหาเรื่องในอภิชัยมาแล้วนะ
ไปขู่บอกย้ายซะ ย้ายซะจากห้องพักของเทศบาลเนี่ย
แต่พอนายอภิชัยบอกให้ทำหนังสือมาสิจะให้ผมย้ายก็ทำหนังสือสั่งมา
คู่กรณีไม่พอใจบุกมาทำร้ายอีกมีการอัดเสียงเอาไว้ด้วยนะลองฟังหน่อยฮะ
เหรอ เนี่ยมันขี่มาแล้วเนี่ย
ทำเป็นหนังสือมาให้ผมแค่นั้นเองผมยอมออกให้เลย
มึน ไม่ได้มึนพี่ ไม่ได้มึน เหรอ ผมไม่ได้มึนพี่
มึนเหรอ ผมไม่ได้มึน ฮะมึนเหรอมึนเหรอ
พี่ทำร้ายร่างกายผมนะ ทำไมทำไม ฮะ ผมไม่ได้มึน
พี่จะมาบีบอะไรผมเนี่ย ไปมึงไปซะ
เดี๋ยววันจันทร์มึงเตรียมกลับสำนักเลย ได้พี่
ถ้าเป็นผมถ้าเป็นผมถูกกระทำแบบคนนี้นะ
ต้องถามมึนเหรอมึนเหรอมึนแล้วตอนมึงทำนี่แหละ
เพราะได้ยินเสียงมา มึนเหรอมึนเหรอ
แล้วก็มีเสียงปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับนะนะครับพี่เขาพยายามพูดแล้วพี่มาบีบอะไรผมเนี่ย
หลังเกิดเรื่องนายอภิชัยไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแพทย์ระบุว่า
มีอาการเจ็บที่เหนือกกหูขวาบวมช้ำตาข้างขวาช้ำนะครับ
แผ่นหลังและข้อศอกข้างซ้ายมีรอยถลอก
ก็นำใบรับรองแพทย์นะครับเข้าแจ้งความกับตำรวจสพเมืองสระบุรี
นายอภิชัยเล่าอีกบอกว่าโอ้โหพี่นักข่าวมาฟังผมนะครับ
เห็นไปแล้วมาฟังผมบ้างสาเหตุที่คู่กรณีไม่พอใจเนี่ย
มันไม่ใช่เท่านั้นนะคุณผู้ชมดอมน้ำแข็ง เอามาฟังดูครับ
เขาบอกว่าคู่กรณีได้รับการแต่งตั้งจากนายกเทศมนตรีคนปัจจุบัน

แล้วมองว่าเขาเป็นคนนายกเทศคนเก่า
ก็เลยจะย้ายบอกอะเองไปดูแลงานตรงนู้นดิ
ตรงจุดดับเพลิงนู้นสิไปย้ายไปดูตรงนี้
ย้ายไปย้ายมาย้ายมาย้ายไปย้ายอยู่อย่างนี้บ่อย
พอสัปดาห์ที่แล้วมาบังคับให้เขาย้ายออกจากที่พักของเทศบาล
อ้างว่า เดี๋ยวเขา จะมาอยู่นะเดี๋ยวเขาจะมาอยู่ เนี่ย นะครับ ตรงนั้นอะ สิบกว่าปีแล้วสิบกว่าปีแล้ว เขา ไม่
คือต้องการให้ลูกน้องตัวเองมาอยู่แทนนะ
แม้ว่าเขาจะขอเวลาพี่ขอเวลาหน่อยก็แล้วกัน
ผมกำลังหาห้องเช่าอยู่นะครับ
ก็บอกอ๋อ มึนเหรอมึนเหรอหัวหมอเหรอที่สำคัญมันมีตรงนี้ด้วย
ที่สำคัญเขาบอกว่า เมียคุณเนี่ยไม่เคารพเมียของฉันนะครับ
ในฐานะเอ้ยเมียของหัวหน้าทำไมไม่เคารพอะ
ก็โดนให้ไล่ออกจากห้องครับ แล้วก็มีข่มขู่ ว่าถ้าไม่ออก
ก็เดี๋ยวเจอกัน ก็จะมาทำร้ายร่างกาย
ผมรอบนึงแล้ว แล้วทีนี้ พอมาวันนี้
ก็เข้ามาตีผมเลย เนื่องเนื่องจากเรื่องของเรื่องคือ
เขาหาว่าเมียผมอะไม่เคารพเมียเขาแต่เมียผมอะเคารพตลอด
แต่เขาก็ไม่เขาก็ไม่มองเขาก็ไม่สนใจ เขาก็เลยเรียกเมียผมอะมาด่า
ต่อหน้าลูกน้องที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะรอบนึงแล้ว แล้วก็เรียกผม
ให้ผมเข้าไปพบ ผมก็เลยเข้าไปพบเขาบอกว่า

คุณอภิชัยยังพูดไม่หมดพูดอีก
พูดอีกบอกหลังจากนี้เดี๋ยวจะยื่นเรื่องถึงผู้ว่าเลยนี่
ฟ้องผู้ว่าเลยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี
เพราะเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมและไม่ได้รับความปลอดภัย
นี่เราฟังแต่อภิชัยมาพี่ผู้ก่อเหตุเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ในภาพเนี่ยนะครับถ้าอยากที่จะชี้แจงเนี่ยครับ
เรียนเชิญนะ นะครับผมรู้ว่าหลายคนก็รู้ว่าพี่เป็นใคร ค่ะ

พยายามติดต่อไปยังเทศบาลเมืองสระบุรี

แต่รับคำตอบว่าขณะนี้ยังไม่ได้รับรายงาน
แต่หลังจากนี้จะเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบจะมาสอบถาม
แล้วตำรวจอะตำรวจสพเมืองสระบุรีบอกว่า
เดี๋ยวจะเรียกฝั่งคู่กรณีมาสอบสวนก่อน

แล้วก็ถ้ามีความผิดก็จะดำเนินคดีต่อไปครับ
หรือถ้าท่านนายกเทศคนปัจจุบันอยากจะมาให้ข้อมูลก็ดีเหมือนกันนะ